มีภรรยาสงสัยว่าตัวเองติดโควิดหรือเปล่า
ก็เลยพยายามไปหาที่ตรวจตามโรงพยาบาล
ตอนแรกไปที่โรงพยาบาลแถวบางรักก็ถูกปฏิเสธ

สุดท้ายจะขับรถกลับบ้านไปอุดมศุกร์
ฝ่ายภรรยาไม่ไหวแล้วนะหายใจไม่ออก
แวะเข้าไปที่สอนอพระขนงค่ะพลเมืองดีเห็น
ช่วยเอาถังออกซิเจนคุณผู้ชมมาให้

คือตรวจแบบ แอนติเจนเทสคิดนะคะติดทั้งคู่ค่ะ
เป็นโควิดทั้งคู่ตอนนี้ออนออกหมดไปแล้วสามถัง
แจ้งหน่วยงานไหนก็ไม่มีใครมาเลย

ตันยูนะได้ทำการช่วยอยู่นะครับเบื้อง
ให้ออกซิเจนหมดไปสามถังแล้ว

นะครับ นี่คือเสียงของพลเมืองดี

สอนอพระขนงคือต้องเอามาวางไว้ตรงนี้
ลักษณะคือเป็นสารไหมคะ?
เออสารประจำสอนอประมาณนี้ค่ะ
พระประจำสนพ พระประจำสนใช่นะคะ
ให้สองคนเนี่ยสองสามีภรรยาเข้ามาอยู่ตรงนี้
คือตระเวนหาที่ตรวจหาที่ตรวจไม่ได้

แล้วสุดท้ายพลเมืองดีท่านนี้ค่ะ

ตรวจตรงนั้นเลยรู้ตอนนั้นเลย
ประมาณสิบห้านาทีหลังจากที่ตรวจติดโควิดทั้งคู่
แล้วขณะที่รู้ว่าตัวเองติดโควิด
ฝั่งภรรยาหายใจไม่ไหวแล้วค่ะ
หายใจไม่ออกแล้วต้องนำถังออกซิเจนมาช่วยสามถัง
ถึงจะมีกู้ภัยมารับตัวไปส่งโรงพยาบาล

พลเมืองดีที่เขาช่วยชีวิตสองสามีภรรยานี้หน่อยค่ะ ผมเลยตัดสินใจ ครับ ขออนุญาตคนป่วย บอกพี่ผมขอไลฟ์สดนะเพื่อชีวิตของพี่ พออนุญาตผมก็เลยไลฟ์สด ขอถังออกซิเจนเพราะออกซิเจนนี่หมดไปสามถัง ครับ นะฮะพอออกซิเจนได้ออกซิเจนมาคนเอามาช่วยพวกอาสาต่างๆเข้ามาช่วย
พอมาปุ๊บทีมงานเส้นได้อะไรเข้ามา ศูนย์เอราวัณเพิ่งโทรเข้ามาบอกว่า มีเตียง ได้ที่ ทั้งทั้งที่ทีแรกโทรประสานแล้วเตียงไม่มี รับไม่ได้ อันนี้ผมไม่เข้าใจพี่นะฮะแต่ชีวิตคนมันมานอนข้างนี้ ถามว่า บ้านเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไง บ้านเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงเป็นชุดคำถามที่หลายคนถามนะครับ
แต่ท่านน่ารักมากเลยนะคะพลเมืองดีท่านนี้
รู้จักสิทธิพลเมืองด้วยรู้จักของเรื่องของการละเมิดสิทธิ

นะคะสุดท้ายแล้วค่ะทั้งคู่นะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลฝ่ายหญิงเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยส่วนฝ่ายชาย ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางนาค่ะขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะคะน่ารักมากเลยค่ะ